เพลง
เปิดปากกับภาคภูมิ

อะไรใช่ไหม คันไหม เห็นบ่
มา ออกอีกแล้วนะ ไป นอนโรงพยาบาล

ยามมื้อเช้ามาออกอีกละ เห็นไหม
ว่ายน้ำมาเลย หนูเห็นผู้ชายตัวตัวสูง แล้วทีนี้ก็เจอผู้หญิงแลบลิ้นใส่หนูแล้วก็เล็บยาวด้วย เขาใส่
จากเคสน้องอายุหกขวบเลือดออกบริเวณตามร่างกายหลายจุด
น้องฝันร้ายเจอผู้ชายใส่เสื้อผ้าขาดขาดมันเป็นเรื่องค่อนข้างแปลก
ซึ่งตัวของครอบครัวเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไปหาหมอโรงพยาบาลแล้ว
แต่ไม่หายแล้วผมจะไปดูว่าน้องเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่า

วันนี้เราจะช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับน้องอายุหกขวบสิบเอ็ดเดือน
ก็จะเจ็ดขวบแล้วล่ะสมมุติว่าชื่อน้องแก้มบุ๋มก็แล้วกัน
น้องแก้มบุ๋มอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะอยู่กับคุณตาคุณยาย
มีอาการก็คือเลือดเนี่ยออก ตามจุดต่างของร่างกายรวมแล้วเจ็ดจุดด้วยกัน
มีที่ตาสองข้างนะครับที่ออกมาอย่างนี้นะฮะมีที่หลังมือเดี๋ยวนี้ฝ่ามือก็มีด้วยนะครับ
มีที่ปากนะครับแล้วก็ที่หลังเท้านะครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดจุด
สองสามวันเป็นทีสองสามวันเป็นทีพอเลือดออกมาก็เช็ดออก
ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไร ถ้าจะเจ็บหน่อยก็แถวฝ่ามือนะฮะ
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง คุณแม่ทำงานอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ
คุณแม่แยกกับคุณพ่อไปนะครับคุณตาคุณยายก็ดูแลหลานอยู่
เป็นแบบนี้ตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกห้า
คุณแม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่ามีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของ
เหงื่อออกเป็นเลือดนะฮะ แต่มันก็ยังไม่หายขาดนะครับ
อีกมุมหนึ่งที่บ้านจากคุณตาคุณยายหรือว่าน้องก็แล้วแต่
บอกฝันประหลาดเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูเด็กให้หน่อยนะฮะ
หมอปลาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมจำได้
ผมได้เจอกับหมอปลานะครับในเคสของผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้คุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องของน้องแก้มบุ๋มนะฮะ
ก็ตกลงกันว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ เราจะ พาคุณแม่แล้วก็คุณยาย
ความจริงน้องก็มาด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คุยกันกันแล้วกันนะฮะ
นี่เราคุยกันเพื่อจะช่วยเหลือเด็กเดี๋ยวให้เด็กรออยู่ข้างนอกนะครับ
เชิญคุณแม่กับคุณยายมาคุยกันว่าเออจะเอายังไงกันดี
หมอปลาเองที่ผมได้คุยเบื้องต้นหมอปลาบอกไม่ได้ว่ามุ่ง
ปักใจเชื่อไปในเรื่องสิ่งลี้ลับอาถรรพ์อะไรนะครับ
หมอปลาจะมาช่วยในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์นี่แหละ
เดี๋ยวจะพาเด็กไปหาหมอจะพาไปดูหน่อยว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
คุณหมอจะสามารถช่วยรักษายังไงได้บ้าง
แล้วถ้าคุณตาคุณยายต้องอยู่ที่บ้านคุณตาก็ไม่สบายเดินก็ไม่ได้ตอนนี้
คุณแม่ก็ต้องทำงานอีกจังหวัดหนึ่งไม่มีใครดูแลซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวหมอปลาดูแลเด็กให้ พาไปรักษาให้หายขาด
อีกมุมหนึ่งในแง่ของทางวิทยาศาสตร์วันนี้ผมก็เชิญคุณหมอหมูมาด้วยนะครับ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์จากมศวนะฮะจะได้มาวิเคราะห์อาการของเด็กกัน
ทั้งหมดอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับคุณหมอหมูแล้วก็หมอปลา
คุณยายของเด็กแล้วก็คุณแม่ของเด็กซึ่งก็คือน้องแก้มบุ๋ม
คุณแม่ประพัดศรและคุณยายคำนางนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่สวัสดีคุณยาย
สวัสดีหมอปลาครับสวัสดีหมอหมูนะครับ คุณแม่ประภัสสรนะฮะคุณยายคำนางนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวจะได้คุยกันนะเมื่อกี้ผมผมบอกให้ฟังในเบื้องต้นแล้วคร่าว
ฟังจากคุณแม่คุณยายดีกว่า อาการของลูกสาวมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณแม่ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาปีหกห้าค่ะคือตอนแรกก็คือเริ่มแรกที่ออกเลยก็คือเขาไปโรงเรียนค่ะ
แล้วทีนี้เขาไปเล่นกับเพื่อน เขาก็มีเลือดออกตอนประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองค่ะบ่ายโมงกว่าแล้วทีนี้ ก็ไปแจ้งคุณครู
คุณครูก็แจ้งให้คุณยายไปรับที่โรงเรียนนะคะเพราะคุณแม่ทำงานที่
เพราะคุณแม่ไม่ได้ดูแลค่ะ ใช่ค่ะน้องอยู่กับยายตลอดค่ะ ที่อีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหม
วันนั้นหลานสาวเลือดออกตรงไหนคุณยาย ออกตรงแขนแล้วก็ตรง ฝ่ามือแล้วก็ที่ตา
เหรอค่ะมันมันไหลออกมาเหมือนน้ำตาอย่างเงี้เหรอเหมือนน้ำตาไหลค่ะ ไหลออกมาเหมือนน้ำตา
ไหลออกมา พอพอไปถึงโรงเรียนแล้ว เลือดยังไหลอยู่ไหมฮะ ไหลอยู่ค่ะคุณครูเช็ดออกให้
เช็ดให้แล้วก็ พอเช็ด แล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ ออก อีกแล้ว ก็เช็ด แล้วก็หยุด แล้วทีนี้ ตอน ยายก็รับ รับกลับมาที่บ้านค่ะทีนี้จะนอนก็ออกอีกครับ
ก็เลยไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วทีนี้ คุณหมอก็ให้ไปรอที่หน้าห้องฉุกเฉิน
แต่ว่าเลือดน้องก็หยุดแล้วก็คือหมอก็ไม่เชื่อค่ะว่า ไม่มีแผลทำไมมีเลือดออก
ก็ได้กลับมาบ้านเหมือนเดิม ใช่ค่ะ เพราะมันไม่มีแผลเลย นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือนี่คือน้องแก้มบุ๋มเลยนะ อันนี้ที่ หลังหลังมือใช่ไหมฮะ
ก็คือได้กลับบ้านมาเหมือนเดิมอ่าค่ะพอกลับบ้านมาวันต่อมาก็ออกอีก
ไปโรงเรียนก็ออกอีก ติดต่อกัน ใช่ค่ะ พอออกเราก็เช็ดออกเราก็เช็ด
ทีนี้ไปก็กลับไปโรงพยาบาลอีกแต่ไปตอนเช้านะคะไปตอนเช้าคือคุณหมอก็บอกว่า
หมอเด็กยังไม่เข้าคือให้น้อง รอดูเลือดอีกมันก็ไม่ออกให้คุณหมอเห็นอีกอะค่ะ
ก็กลับมาบ้านอีกครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิม
ก็ออกอีกแต่รอบนี้ออกเยอะแบบออกตากับปากแล้วทีนี้คุณแม่
คุณยายก็เลยโทรไปบอกคุณแม่คุณแม่ก็เลยโทรบอกให้รถหน่วยฉุกเฉินนะคะ
คลิปนี้คือออกจากโรงพยาบาลมาเลือดก็ไหล
แล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลสองคืนตอนนั้นเลือดออกไหม ไม่ออก
ไม่ออก หมอก็ คือมันต้องวิ สองคืนไม่ออกเลย หมอก็รอดู
นิจฉัยตอนตอนที่เห็นว่าเออเลือดออกหรือเปล่าใช่ไหมค่ะเพราะมันบาดแผลมันก็ไม่มี
กลับมาบ้านอ้าวเลือดออกอีก ก็เป็นแบบนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

ใช่ค่ะ เลือดออกล่าสุดเมื่อไหร่ฮะคุณยาย

เมื่อคืนก่อนก่อนจะขึ้นรถค่ะตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มเมื่อคืน
เพราะว่าขึ้นรถเดินทางมาเที่ยงคืน
ออกออกที่ปากนิดนึง แม่ก็เช็ดออกให้
แล้วก็เขาก็บอกว่าที่ฝ่ามือก็มีแต่มีนิดเดียวค่ะ
แม่ก็เช็ดออกให้แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่ออกอีกค่ะ

ไม่เจ็บนะที่ปากถ้าออกที่มือเนี่ยเหมือนเอามีดมากรีด

แต่แผลก็ไม่มี อะ หมอปลาฮะหมอหมูฮะ เราเคยเจอไหมฮะเคสแบบนี้ ค่ะไม่มีแผล เคยเจอ วันนั้นก็ไป
กับพี่หมอหมูก็เจอ ผมจำได้มันเคยมีข่าวใช่ไหมฮะอืมอ่า
แต่ส่วนตัวผมว่าเคสลักษณะนี้ผมเจอบ่อยนะปีหนึ่งประมาณสักสี่ห้าเคสนะครับ
แต่ส่วนใหญ่นะพอเขาหาวิทยาศาสตร์ไม่เจอปั๊บ
คนพวกนี้ก็จะพึ่งเรื่องศัยศาสตร์ อืม

กินไปหมดแล้ว กินที่กินทางหมดแล้ว ใช่ หมายถึงไปหาแถวบ้านเขา
ครับ ใช่ ตามที่เขารู้จัก อืม หมดตัวถึงจะมาหามาหาผมผมผม
ได้และเคสนี้ผมเชื่อว่าครอบครัวเนี่ยจะต้องไปหาหมอ
ดูร่างทรงยังไงมีไหมเคยเคยไปหาไหมฮะ ไม่ค่ะไปไป
วัดไปหาหลวงปู่ที่บ้านเฉยไปอาบน้ำมนต์แล้วก็
แล้วก็ เพราะปกติเคสลักษณะนี้ไม่พลาดไม่พลาดโดนหลอกแน่นอน
เพราะว่าแม่แม่พอแม่เล่าให้หนูฟังว่าน้องเห็นอะไรที่
มันไม่ดีหนูก็นึกถึงหมอปลาเลยว่าว่าหมอปลาเคยช่วยไหม
น้องเห็นอะไรอะ น้องเห็นน้องบอกว่าน้องเห็นวิญญาณมา
ขอกินข้าว เห็นผู้หญิงผมยาวอะไรเงี้ย ขอกินข้าว
แต่หนูก็เบี่ยงเบนบอกให้คุณยายบอกว่ามันไม่มีหรอกลูก
แต่เขาก็พูดอยู่เรื่อยเรื่อยอะค่ะอ่าเดี๋ยวนะเนี้ยเดี๋ยวผม
ผมไล่ทำลายก่อนนะ กลางพฤศจิกายนปีหกห้าน้องเริ่ม
อาการเลือดออกตามส่วนต่างของร่างกายเช็ดก็
หายเช็ดก็หายสองสามวันเป็นที พาไปหาหมอที่
นิกก็มีไปโรงพยาบาลก็มีใช่ไหมอ่า จนไปโรงพยาบาลที่
เราเห็นใบแพทย์แล้วหมอบอกว่ามีภาวะเหงื่อออกเป็น
เลือดเนี่ยอันนี้คือก่อนที่จะเห็นที่ว่าเห็น วิญญงวิญ
ญาณอะไรคือก่อนหรือว่าหลังก่อนก่อนก่อนใช่ไหมเคยไปเคยไปโรง
พยาบาลใหญ่มาแล้ว เขาก็วินิจฉัยว่ามีภาวะเหงื่อออก
เป็นเลือด ใช่ไหมแต่ก็ยังไงฮะให้ยามาทานหรือว่ายังไง
ให้ยาให้ยาวิตามินมาทานค่ะ วิตามินเป็นเม็ดสีดำ
อืมแล้วก็เป็นแคปซูลเป็นยาหยุดเลือดค่ะแต่น้องกิน
กินแล้วก็ไม่หยุดนะคะก็กินทุกครั้งที่หมอให้มา ก็ยัง
เป็นเหมือนเดิม อ่าแล้วหมอบอกไหมฮะว่าเพราะอะไร ใช่ค่ะ
ภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดมันถึงเกิดขึ้นกับน้องคุณหมอ
บอกว่าเกิดจากเด็กมีความเครียดค่ะ เด็กมีความเครียด
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามหมอหมูนะขออนุญาตนะฮะอีก
เดียวทีนี้อ่าระหว่างทางตรงนี้เนี่ย พอได้ยามากิน
เกิดจากภาวะเด็กเด็กมีความเครียด คุณยายกับคุณ
แม่บอกน้องไปเจอที่บ้านเหรอเจอเจอวิญญาณเหรอเจอ
ช่วงไหนอ่าช่วงไหนที่เขาที่เขาเห็นที่เขาเจอที่
คุณตาไปนอนโรงพยาบาลกลับมามาบ้านค่ะ วันช่วงเดือน
ไหนคุณยาย เนี่ยเหรอกุมภา เดือนกุมภานี่แหละค่ะ
เนี่ยเหรอค่ะ วันที่สิบสิบสามสิบสามสิบสี่ค่ะ กลาง
มันเป็นวันพระพอดีค่ะอืมก็แสดงว่าตั้งแต่
พฤศจิกายนหกห้าเนี่ยที่เริ่มเป็นอาการเรื่อยมาพฤศจิกา
ธันวามกราเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรเลยวิญญงวิญญาณอะไรไม่เจอ
เลย จนมากลางเดือนกุมภาค่ะ ตาล้ม ค่ะล้ม ล้มอยู่ที่
หน้าบ้านค่ะ เดินไปแล้วล้มอย่างเงี้หรอค่ะแล้วไป
สะโพกหรืออะไร ล้มลงแล้วหัวหัวฟาดพื้นค่ะ เลย
ต้องไปนอนโรงพยาบาล ใช่ค่ะ ไปนอนโรงพยาบาลสองคืนแต่ว่าน้อง
ไม่ได้ไปนอนด้วยนะคะมีแต่คุณยายไปเฝ้า แต่หลังจาก
แล้วตอนนั้นน้องอยู่บ้านกับใครอะคุณแม่ อยู่กับคุณคุณ
ลุงคุณป้าเขาอยู่กับลุงกับป้าเขา ฝากญาติไว้
ฝากพี่ชายไว้ฝากลุงไว้อ่าแล้วตาก็นอนสองคืน
กลับมาที่บ้านค่ะกลับมาแล้วเป็นยังไง คืนต่อมามานอน
นอนเหมือนเดิมค่ะนอนหน้าทีวีคุณตากับคุณยายกับ
หลานนอนอยู่ แม่บอกคุณยายบอกว่าน้องหลับไปแป๊บนึง
ก็ตื่นมาก็พูดให้ยายฟัง เขาว่าเขาเห็นผี เห็นผี เป็น
ผู้หญิงนะคุณแม่เขาก็เรียกยายเรียกว่าแม่เขา
ไม่เรียกเขาไม่เรียกยายค่ะเขาเรียกแต่แม่แม่หนู
เห็นผี ผีอะไรลูกไม่เคยมีหรอกบ้านเราไม่มีผี หนู
เห็นจริงนะแม่เล็บยาว ลิ้นก็ยาว ผมขาวด้วยเขา
จะมา เขามาทับร่างหนูแล้วก็มาบีบคอหนู หนู
หายใจไม่ออก พอ พอยายได้ยินพูดอย่างนี้เรายายก็
ไปหาพระ มาคล้องคอให้หนู หนูเขาก็ ยายก็
เลยถามว่าหนูค่อยยังชั่วไหมหายใจ ยายพาสวดมนต์
ค่ะสวดมนต์ สวดมนต์ ประมาณ เกือบชั่วโมงอะเขาก็ว่า แม่
หนูหายใจค่อยดีขึ้นแล้วนะ แล้วก็พาไปรดน้ำมนต
ใช่ไหมแล้วคุณยายเห็นไหมเหมือนที่หลานเห็น
เคยเจอไม่เห็นค่ะคุณตาเห็นไหมไม่เห็นตาคุณ
คุณลุงคุณป้าที่อยู่ที่บ้านเห็นไหมฮะ
ไม่มีไม่มีคุณแม่ก็ไม่เห็นไม่ค่ะหลานเห็นอยู่
คนเดียวค่ะทุกวันนี้นะปัจจุบันยังเห็นไหมค่ะเขา
ก็เห็นคนเดียวเขา ก็ยังเห็นคนเดียวอยู่ ค่ะ อะนี่
คือเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นของ เด็กผู้หญิงคนนี้
หกขวบสิบเอ็ดเดือนน้องแก้มบุ๋ม ผมขอพักครู่เดียวนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับหมอปลาคุยกับหมอหมูหน่อย ว่าเออ
ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องแล้วจะช่วยยังไงกัน
ได้บ้างนะครับพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ทุกผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยหกขวบสิบเอ็ดเดือนน้องแก้ม
บุ๋มนะครับก็อย่างที่เราคุยกันมาในช่วงแรกนะฮะคุณแม่
พาลูกสาวไปหาคุณหมอล่าสุดคือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคุณแม่
คุณหมอก็ตรวจวิเคราะห์อาการแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าอาการก็คือภาวะเหงื่อออกเป็นเลือด
ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกอยากจะตรวจชิ้นเนื้อใช่ไหม
อยากจะตัดชิ้นเนื้อเพื่อไปตรวจพิสูจน์
แล้วคุณแม่ได้ได้ให้คุณหมอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์อะไรไหมฮะ
คือตอนนั้นที่คุณหมอบอกจะตัด น้องคือเลือดยังไม่ได้ออกถี่ขนาดนี้ค่ะ
แต่แม่ก็เลยกังวลว่า ยังไม่พร้อมที่จะตรวจแบบนั้นเพราะว่าน้องมีภาวะฟันผูก
อาทิตย์รอให้เลือดไหลออกก่อนค่อยเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจค่ะ
แม่ก็เลยยังไม่ทำการรักษาแบบนั้นนะคะ
ซึ่งคุณหมอก็เลยบอกว่าโรคนี้ น้องสามารถทานยาไปก่อนได้
แต่ว่ายาที่ให้ทานคือเป็นวิตามินบำรุงเลือด
เพื่อให้เกรดเลือดน้องปกติเพราะว่าปกติดีอยู่แล้วอะค่ะ
ทีนี้แม่ก็เลยกังวลว่า ทำไม หมอบอกว่าจะหายไปเองทำไมไม่หายสักทีอะค่ะ
ก็เลยอยากอยากจะขอความช่วยเหลือจากหมอปลาด้วยว่า
มีวิธีการรักษายังไงคือแพทย์ท่านอื่นนั้นด้วยอะค่ะ อืม
เวลาไปโรงเรียนไปได้ปกติไหมฮะตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นปอะไรฮะ

นุบาลสามไปได้ไหมไปโรงเรียน
ปกติดีค่ะแต่เวลาจะนอนประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองน้องจะเลือดออกก็คือ
ไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนสักวันคือคุณยายต้องไปรับกลับก่อนเพื่อนตลอดค่ะ พอจะ
พอถึงเวลาบ่ายมันต้องเป็นช่วงกิจกรรมแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องต้องเข้า
ครูจะให้เข้านอนช่วงบ่ายด้วยใช่ไหม

คือถ้าฟังเนี่ยจากที่คุณแม่บอกไปโรงพยาบาลมาแล้วภาวะเหงื่อออกเป็นเลือด
คุณหมอบอกสาเหตุน่าจะเกิดจากความเครียด
มันเกี่ยวไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

พูดคุยกับผมด้วยนะครับซึ่งเคสนั้นที่หมอ
ช่วยจนปัจจุบันนี้ หายปกติ ปกติแล้ว
แล้วนะครับก็ต้องเรียนว่า น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหม เด็กผู้หญิงนะอายุก็ไม่กี่ ไล่เรียกกันประมาณเจ็ดแปดขวบ ผมจำ
ผมยังอ่านข่าวก็เลือดออกอย่างนี้เหมือนกัน

ฮะเห็นชัดเลยครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะครับ

ในบ้านเรานี่ตามข้อมูลไล่ได้ประมาณสัก ห้าถึงหก เคส

ก็มีหนึ่งเคสที่รักษาอยู่โรงพยาบาล
แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารในต่างประเทศ

ซึ่งหลายเคสอาจจะหลุดไม่ได้มารักษาในโรงพยาบาล
ต้องบอกก่อนว่าไม่อันตรายแล้วก็ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ
ลักษณะเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนครับ

นะครับเด็กมีสภาวะจิตใจที่เกิดความเครียดแล้วเนี่ย
มันทำให้เส้นเลือดฝอยที่มันไปอยู่ใกล้กับต่อมเหงื่อครับ
มันเกิดการผิดปกตินะครับแล้วมันมีการรั่ว
รั่วของเส้นเลือดนี้ออกนะฮะทำให้เลือดนี้ออกจากเส้นเลือดฝอย
มาอยู่ที่เหงื่อเวลาเหงื่อขับออกมาเนี่ย
มันก็เลยมีลักษณะปนของเม็ดเลือดออกมาก็เลยเห็นเป็นสีแดง
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากความเครียดเป็นหลัก

ขออนุญาตคุณหมอหมายถึงว่ามันไม่ใช่เลือดอย่างเงี้เหรอฮะ มันคือเลือดครับ
มันคือเลือด เลือดที่อยู่ตรงเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะฮะ
แล้วพอมีความเครียดมากเนี่ยตรงเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะครับ
ฮอร์โมนมันเปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นเลือดมันจะออกจากเส้นเลือดฝอย ครับ
แล้วมันจะมาอยู่ที่ต่อมเหงื่อ ซึ่งซึ่งมันอยู่ใกล้กัน อ่า อ๋อ
แล้วเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันก็เลยมีเม็ดเลือดแดงเนี่ยปนออกมาด้วย
ก็เลยเห็นเป็นเลือดออกมาครับซึ่งกรณีแบบนี้ต้องเรียนก่อนว่า
การวินิจฉัยเนี่ยนะครับก็ต้องมีการวินิจฉัยสำคัญ
เมื่อกี้เมื่อครู่นี้คุณแม่บอกว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของการตัดชิ้นเนื้อเนาะ
อืมนะครับจริงจริงแล้วมันเป็นลักษณะไม่ใช่ตัดเป็นชิ้นใหญ่อะไรนะครับ
ตัดเป็นลักษณะของการสะกิดเอาเนื้อเนื้อเยื่อนะครับ
เอาไปตรวจทางกล้องจุลทัศน์ถามว่าทำเพื่ออะไร
คือโดยปกติเนี่ยในโลกนี้เนี่ยนะครับของโรค เหงื่อไหลออกเป็นเลือดเนี่ย
มันจะไม่มีความปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปตรวจดูก่อนว่ามีปกติที่เนื้อเยื่อไหม ครับ
นะครับต้องมีการเจาะเลือดว่ามีการผิดปกติของเกล็ดเลือดไหม
มีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดไหมซึ่งถ้ามันไม่มีหมดเลยเนี่ย
ก็จะสรุปว่าในกรณีนี้นะครับก็เป็นโรคเหงื่อไหลออกเป็นเลือด
แต่คราวนี้นะครับในกรณีแบบนี้มันก็อย่างที่คุณแม่บอกครับ
ต้องทำตอนที่มีเลือดออกเพราะฉะนั้นต้องนอนรอลงในโรงพยาบาล
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เลือดจะออกนะครับถ้าทำแล้วก็มีการตรวจแล้วถึงจะสรุป
ถึงจะเริ่มการรักษาถ้าใช่นะครับ ครับ ก็วิธีการรักษาเนี่ย
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปรักษาเกี่ยวกับเรื่องของทางความเครียดนะครับ
ก็อาจจะต้องเจอนักจิตบำบัดเจอจิตแพทย์แล้วก็ดูแล
ระยะเวลาเนี่ยถ้าตามข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี นั่นคือข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
ในการรักษาแล้วเด็กก็จะหายนะฮะแต่ข้อมูลของหมอปลาก็อีกแบบนึงนะฮะ
เพราะว่าหมอปลาก็มีเอาไปช่วยเหลืออยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ลายเดียวด้วย
คือคุณแม่ถ้าได้ไปโรงพยาบาลอีกแล้วคุณหมอบอกเรื่องต้องการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ย
แม่ก็ไม่ต้องตกใจสบายใจแล้วนะคุณหมอหมูบอกคือการสะกิด
กิดเอาเนื้อเยื่อหน่อยนึงไม่ใช่ว่าแบบทีแรกคุณแม่บอกกลัวลูกจะเจ็บ
ใช่ไหม กังวลตรงนั้นไม่ได้ว่าเฉือนหรือเอาอะไรไป
แต่มันต้องรอตอนเลือดออก ครับแล้วต้องเอาเนื้อเยื่อตรงตำแหน่งนั้น
ตรวจดูว่ามีความผิดปกติหรือไม่แสดงว่านี่คือสิ่งที่เกิดได้จริง
เผื่อท่านผู้ชมรู้จักใครหรือว่าเจอเจอใครส่วนมากจะเกิดกับเด็กหรือผู้ใหญ่คุณหมอ
คือจริงๆตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดในเด็กนะครับแต่ว่า
เพราะอะไรเด็กถึงเกิดเยอะฮะ เจอบ่อยในเด็กนะ
แต่จริงๆเกิดได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับแต่เจอบ่อยในเด็กเนี่ยก็จะเป็นเด็กจริงๆที่ตามข้อมูลในทั่วโลกเนี่ยที่เขาทำรายงานกันอยู่ที่ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบเนี่ยจะเจอบ่อยนะครับแต่ในกรณีนี้ก็เจอในเด็กเล็ก
ซึ่งรายก่อนที่เราเจอก็เป็นเด็กเล็กนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันเจอได้ทุกช่วงวัยครับเพียงแต่ว่าจะเจอในกลุ่มช่วงนี้นะครับ
ซึ่งเด็กจะเริ่มโตเริ่มรับรู้อาจจะเริ่มมีความเข้าใจ
แต่ว่าอาจจะยังแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้จะมีความเครียดหรือสะสมอะไรบางอย่าง
เพราะประเด็นหลักเนี่ยคือมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องความเครียดเป็นหลัก
หมอปลาน้องน้องที่ไปช่วยเคสที่แล้วที่ที่หมอหมูบอกอะ
ที่หายแล้วใช่ไหมครับใช้เวลานานไหมครับตอนที่ เคสนั้นน่าจะอยู่
ประมาณครึ่งเดือนพี่ ใช่แต่ว่าผมจะบอกว่า ครึ่งเดือนหายแล้วเหรอ
ที่เป็นแบบเนี้ยหลายเคสเป็นข่าวพอเป็นข่าวปั๊บพี่หมอ
เราจะลงพื้นที่เขาไม่ให้ถ่ายทำต่อแล้ว
แสดงว่าเคสพวกนี้ มีอะไรแปลก
มันไม่เหมือนเคสแบบนี้หรือเคสที่เราเคยเจอเคสของน้องเนี่ย
เมื่อกี้ได้คุยกับน้องได้คุยกับกับครอบครัวเนี่ย
รู้รู้เลยว่ามันไม่ใช่การแกล้งให้เลือดออกอืมแต่มีบางเคสอะพี่
มีการแกล้งเรียกร้องความสนใจแต่พอสื่อไปจ่อปั๊บ
เราขอลงพื้นที่ดูหน่อย ไม่ให้ดูแล้ว อันนั้นคือแปลก
แล้วถามว่าเคสแบบนี้มีไหมมีเมื่อปีที่แล้วก็มีฮะ
อยู่ ปริมณฑล พอจะลงพื้นที่ปั๊บ บอกเลยไม่เอา
คือไอ้คลิปที่ส่งมามีเลือด แต่พอถึงจะไปดูที่ มีฮะ
พอจะไปดูที่บ้านไม่ให้ไป อ่า ไม่ให้ไป
อันนี้คือความแปลกแต่เคปอันนี้เขากล้าเปิดหน้า
เพราะเขาเดือดร้อนจริงจริงนะถามว่าขั้นตอนการช่วยเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าผมวิทยาศาสตร์มันต้องมาที่หนึ่งครับ
นะอย่างที่ครอบครัวบอกว่าน้องเจอผมเจอผีเนี่ย
เราเอามาเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ย สิ่งตัวนี้มันไม่น่ากลัว
เราก็สามารถช่วยให้เขาเนี่ยสบายใจและผมก็เชื่อว่ามันหายอยู่แล้ว
ครับ คือถ้าให้ผมเอ่อดูแลเนี่ยผมก็จะพาน้องเนี่ย
ไปหาหมอคนหนึ่งซึ่งหมอคนนี้เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตน
เป็นหมอเป็นแพทย์เลย คุณหมอโรงพยาบาลเป็นแพทย์อย่างนี้เลย เป็นแพทย์เป็นแพทย์
ครับเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนแต่เขาช่วยเหลือได้
เขามีวิธีการของเขาส่วนที่คุณแม่กับคุณยายกังวลเรื่องผีเนี่ย
อันนี้ผมก็จะช่วยให้เกิดความสบายใจก็จบแล้วพี่
มันมันดูไม่ยาก เรื่องเรื่องผีวิญญาณอะไรเงี้ย ไม่ยากเลยครับ
ตามก็ตามวิธีการของหมอปลา ใช่ใช่ครับ มีโอกอากไม่หาวเหอะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นพี่
แต่ถ้ามันมี ไม่ต้องกลัวผีตรงไหนถ้ามันเก่งแล้วมันวุ่นวาย
ทำให้ลูกหลานเราป่วยผมจัดการให้หมด นะ
อันนี้ไม่ได้กลัวเลยแต่ว่าผมบอกว่าขั้นตอนเนี่ย
วิทยาศาสตร์มันสำคัญสุด มันไม่ใช่ศัยศาสตร์
หรือพูดผีปีศาจ อ่าทีนี้ถ้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ถ้าจากการที่คุณหมอโรงพยาบาลก็บอกมาแล้วว่าเกิดจาก ความเครียดของเด็ก
อ่าทำให้มีภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดคุณหมอหมูก็บอกใช่
บางทีเครียด คือน้องไปเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่าคุณแม่
คุณยาย มันมีไหมที่บ้านเรา
ไม่รู้นะคะเขาก็เป็นเด็กล่าเริงเขาก็ร้องเพลงเต้นของเขาปกตินะคะ
วันที่เลือดออกเขาก็ยังร้องเพลงเต้นปกติ
พอจะนอนก็เลือดออก ที่โรงเรียนก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนเพื่อนปกติค่ะ
ก็ ทำระบายสีทำการบ้านอะไรดีก็เลือดออก
ก็ไม่รู้ว่าเขามีความเครียดอะไรไหม ซึ่งความจริงในภาวะของเด็กอะเนาะ
เพิ่งยังเจ็ดขวบอะใช่ไหม คือจริงๆคำว่าความเครียดเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าอยู่เครียดแล้วก็เลือดออกนะครับ
คือมันเป็นลักษณะตัวต้นเหตุของโรคนะครับ ถ้าตามข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยคือ ครับ
ลักษณะมันมีความเครียดเกิดขึ้นนำมาก่อนนะครับก็จะเครียดเรื่องสภาวะจิตใจที่เขาไปพบเห็นอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกเครียดแล้วเขาตกใจ
อืม นะครับหรืออะไรที่เขารับรู้แล้วเขารู้สึกว่าเขาเครียดนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะแบบนั้นแล้วก็เป็นตัวต้นเหตุ
เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะเห็นเขาในภาวะที่บอกว่าเล่นได้ตามปกติดูปกติแต่อยู่ๆก็มีเลือดออกเนี่ย
อันนั้นก็คือเป็นเฉพาะณตอนนั้นแต่ภาวะที่นำมาก่อนแล้วเนี่ยคือความเครียด
มันมันจำเป็นต้องเป็นเครียดแบบเครียดเรื่องใหญ่หรือว่าเครียดเรื่องเล็กหรือ
หรือมันมันก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่าเด็กเขา ไปเครียดตอนไหนอะไรยังไง
อันนี้ต้องให้จิตแพทย์นะครับเรื่องของจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะครับ
เป็นคนดูแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ในเด็กเนี่ย จะเป็นลักษณะของเรื่องที่เขาได้รับรู้รับทราบมากกว่านะครับ
ว่าเขาอาจจะมีสภาวะที่ไปกระตุ้นความคิดนึกคิดทางด้านจิตใจเขานะครับ
ทำให้เกิดความเครียดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับ
หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีได้นะฮะหรืออาจจะไปเจออย่างอย่างเมื่อครู่เนี้ยนะครับ
ที่อาจจะมีเล่าถึงเรื่องคุณตาอย่างเงี้ยนะฮะไปเห็นคุณตาล้มอย่างเงี้ย
แล้วก็อยู่กับคุณตามตลอดก็เป็นความเครียดได้อย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบ
ลักษณะที่เด็กก็ไม่คาดคิดแล้วก็อยู่ๆก็เห็นแล้วก็ตกใจ
พวกนี้ก็เป็นได้ทั้งหมดครับ แต่คุณตาล้มกลางกุมภาเนี่ยใช่ไหม
แต่น้อง สองกุมภา อ่าก็ ล้มวันที่สองกุมภาค่ะ ค่ะ ไปนอนโรงพยาบาล
ก็คือกุมภาแหละกุมภาปีหกหกค่ะแต่น้องอะเลือดออกตั้งแต่
พฤศจิกายนหกห้าก็แสดงว่ามันอาจจะมีอีกอีกหลายสาเหตุ
ซึ่งซึ่งแหมมันต้องให้คุณหมอทางด้านจิตวิทยาช่วยดู
ช่วยประเมินนี้ ครับคือจริงๆบางทีบางอย่างมันเป็นปัญหาภายในครอบครัวนะครับซึ่ง ก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกที่จะมีการพูดถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ฝากในครอบครัว ครับว่าอาจจะต้องเอ่อลองนึกดูนะครับแล้วก็ลองพูดคุยอาจจะเป็นคุยเชิงปกปิดนะครับกับทางแพทย์นะครับเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาอันนั้นก็ก็เป็นไปได้นะครับ อืม อืมใช่ไหมครับอืม หรืออีกมุมหนึ่งอาจจะเครียดเรื่อง คือไอ้เรื่องพูดผีปีศาจนะ ถามว่า บางครั้งนะพี่สังคมเราเนี่ย พอเด็กเป็นแบบนี้ปั๊บก็ เออไป เห็น ไปเห็นอะไรอย่างนั้น
มีการต่อว่าเด็กไอ้มึงแกล้งความจริงอ่ะสิ่งที่สำคัญอ่ะพี่กำลังใจพี่การให้กำลังใจน่ะผมว่ามันสำคัญมากอืมมันจะเป็นผีหรือไม่เป็นเป็นผีเนี้ยเราเราอย่าเพิ่งไปว่าอะไรเด็กครับนะเพราะเด็กบางทีเขาอาจจะมีการจิตนาการหรือเด็กมันอาจจะเห็นจริงก็ได้อืมนะแต่นะวันนี้พอเด็กมันเป็นลัก
คิดเหล่านั้นหาว่าเด็กแกล้งนู่นนี่นั่นแทนที่เด็กมันจะหายไวๆเนี่ยนะ มันเท่ากับทับถมเด็กมันก็ทำให้เด็กเนี่ย หายยากครับ อืมอะหมอปลาฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาคุยกันว่าเอาละ คุณแม่กับคุณยายบอกอยากจะรู้ให้ชัดไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อ่าถ้าทางหลักวิทยาศาสตร์จะได้มุ่งไปทางนั้นเลยถ้าไม่มีเรื่องทางลี้ลับ
เข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวให้หมอปลาช่วยดูให้แต่หมอปลาบอกเดี๋ยวก็จะช่วยนี่แหละเอาทางหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักก่อน แล้วขั้นตอนการช่วยเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะไปยังไงกันต่อดี เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้านะฮะพักกันครู่เดียวครับ
ลางานมาเต็มแม็กซ์แล้วใช่ไหมจะเดือนหนึ่งแล้วจะทำยังไงดี
คุยไปคุยมาคุณประพัดศรทำงานที่ไหนนะ

ลงอวนเดชาพาณิชย์ที่จังหวัดขอนแก่น

ไปไล่มาเอ้าคุณแม่สุนันทาเจ้าของ

คุณแม่สุนันทาอยู่ในสายตรงนี้เลยโทรศัพท์หมอปลาโทรคุยกันพอดี

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ทราบเรื่องของลูกสาวของพนักงานของคุณแม่

โอ้โหถ้าเกิดต้องเอาลูกไป
ดูแลที่บ้านหมอปลาอีกสักสองสามอาทิตย์นี่

ตัวเราเองก็ไม่ทราบถ้าทราบไม่มีปัญหานะคะ
เราก็มีจิตเมตตาเหมือนหมอปลาไม่ต่างกันหรอกค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เขาพาลูกสาวไป

เขาเขาตอนนี้เขาอยู่บ้านหมอปลาหรือเปล่าคะ
ตอนนี้อยู่กับผมที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิที่ไทยรัฐทีวีที่กรุงเทพเนี่ยคุณแม่ฮะ
แล้วเดี๋ยวจบรายการนี่เดี๋ยวหมอปลาก็จะพาไปที่บ้านที่เพชรบุรี
ค่ะไม่มีปัญหาเอ๊ะทำไมเขาไปถามคุณภาคภูมิอะคะ
ก็พอดีเป็นข่าวเป็นเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนผ่านช่องไทยรัฐ
แล้วก็ประสานงานผ่านทางหมอปลามาด้วยวันนี้ก็เลยนัดมาเจอกันที่ที่กรุงเทพเนี่ยที่ที่
รายการเปิดปากกับภาคภูมิ คุยไปคุยมาหมอปลาบอกเอ้าทำงานที่ไหนนะทำงานที่ บริษัทของ

บอกหนูทำหนูดูแลลูกให้เรียบร้อยกลับมาเมื่อไหร่ก็มาทำเมื่อนั้น เราก็เมตตาเหมือนกันค่ะไม่มีปัญหา นะคะ ขอบคุณ ค่ะ โอ้แต่น้อง แต่น้องน่าสงสาร

คุณแม่ครับ หมอปลา ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วย ขอบคุณมากนะครับแม่

คุณแม่ยังให้เงินเดือนเหมือนเดิมใช่ไหม ให้เงินเดือนเหมือนเดิมนะอ่า ให้ดิ
คือ ตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่ว่า ถามแม่กับว่าพร้อมไหมที่จะอยู่กับลูก
แม่บอกว่ากลัวเลยออกจากงานผมเห็นลูกสาวเขาน้องแก้มบุ๋มอะ
ร้องไห้ทีนี้พี่พี่ ใช่ใช่ว่าเราก็นั่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ร้องทำไมเขาว่ากลัวแม่โดนไล่ออกจากงาน
คือท่านผู้ชมฮะตอนที่ก่อนจะเข้ารายการอะเนาะก็นั่งคุยกันอยู่นี่แหละ
แล้วบังเอิญน้องก็ทานข้าวอยู่ ผู้ใหญ่ก็คุย
กันอยู่ว่าเออยังไงเดี๋ยวหมอปลายังถามน้องแก้มบุ๋มว่าเออจะไปไปอยู่
หมอปลาไหมให้หมอปลาดูแลให้น้องแก้มบุ๋มก็โอเคนะก็พร้อมไป ก็ถามคุณแม่
คุณยายเนี่ยไม่ได้คุณยายต้องดูแลคุณตาที่บ้าน เจ็บอยู่ใช่ไหม แต่คุณแม่
กังวลเรื่องงาน คุยไปคุยมาน้องก็เลยร้องไห้ เนี่ยแล้วเลยก็เลย
เคลียร์กันเรียบร้อยนะฮะ โอกาสในการหายเป็นยังไงฮะถ้าเกิดไป หายครับแต่ว่าก่อน
เขาเมตตากับผมคือถ้าผมไปทางนั้นเขาจะดูแลอย่างดีครับแล้วเขาเป็น

วันนี้ต่อให้น้องแก้มบุ๋มจะมีผี

ปัญหาคือ ทางพวกเราอะ

ผมไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นผีนะ

เพราะตอนนี้เราช่วยได้อยู่แล้ว
ต่อให้เป็นผีหรือวิทยาศาสตร์เรายินดีช่วย

มีโอกาสในการที่จะหายได้ใช่ไหมฮะ

คือคือต้องเรียนก่อนว่าไอ้เลือดที่ออกเนี่ย

ส่วนสาเหตุของของอาการเกิดอาการอย่างนี้เนี่ยที่มันเริ่มมาจากความเครียดเนี่ยทางยังไงก็อาจจะต้องฝากคุณยายคุณตาหรือคุณแม่นะเวลาอยู่ที่บ้านกันนะครับเวลาคุยเรื่องอะไรของผู้ใหญ่อาจจะต้อง แยกเด็กหน่อยหรือว่ากันเด็กหน่อยนะฮะ คุณแม่คุณยาย ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดต่างๆอย่างนี้คุณแม่เป็นยังไงสบายใจขึ้นไหม สบาย
ใจขึ้นมาก ขอบคุณหมอปลาขอบคุณพี่ภาคภูมิขอบคุณคุณหมอค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณคุณแม่สุนันทา ที่ให้น้องไปทำงานต่อ ท่านนะคะ
เพราะเราคือเสาหลักของครอบครัวเลยใช่ไหม

ทำไมมีงานก็ยุ่งนะนี่โอ้โหต้องต้องขอบคุณ คุณแม่สุนันทาจริงนะ
คือผมว่าเป็นจังหวะพอดี ถ้าถ้ารู้ตอนนั้นว่าเราทำงานที่เนี่ยแล้วแล้วผมสนิทกับท่านนี่อย่างดีมากเลย
มันก็ลูกเขาเรียกว่าลูกก็คงไม่มีน้ำตาวันนี้หรอก
วันนี้พอเห็นน้ำตาเด็กแล้วผมเกิดความสงสารมาก
คือชีวิตเด็กแล้วมาร้องไห้และน้ำตาที่มาร้องไห้มันเป็นน้ำตาที่บริสุทธิ์
มันไม่ใช่น้ำตาของผู้ใหญ่ที่ร้องไห้แฝงด้วยกิเลสแฝงด้วยเล่เหลี่ยม แฝงด้วย
อะไรหลายอย่างคือเด็กมันร้องอะมันไม่มีอะไรพี่อุ๋ย แต่ถ้าคนใหญ่ร้องเนี่ย
ผมร้องพี่พี่อุ๋ยร้องพี่หมอร้องอาจจะมีแฝงด้วยผลประโยชน์จริงไหมพี่
ผมเห็นน้องแล้วใช่กำลังน่ารัก น้ำตาที่บริสุทธิ์มันทำให้ผู้ใหญ่หลายคนอะ
สะอึกขึ้นมา ตอนก่อนเข้ารายการอะ ต้องไปอยู่บ้านเรานานไหมเนี่ยเพชร

เท่าไหร่สองสามสัปดาห์หรือเดือนประมาณ ประมาณครึ่งเดือนก็น่าจะจบแล้วครับ
ไปได้เลยไหมฮะ หรือขอเวลาเก็บเสื้อผ้าก่อน
แต่ไปเลยนะ ค่ะ เอาให้หาย

ขอบคุณจริงค่ะ คือวันนี้คือผมอะอยากจะให้เราอะพาน้องไปเลย
เพราะว่าตรงวันนี้เมียผมก็มากับผม
เดี๋ยวให้เมียผมมาพาไปก่อนเพราะว่าผมติดภารกิจไปสะแก้วก่อน
แต่ว่าผมให้เมียผมมาดูแลแทนได้เลยเพราะว่าเมียผมอะ
เห็นน้องเขาเขาเกิดความเมตตากับเด็กอยู่แล้ว
เราอยากให้ไปเลยเราไม่อยากให้คุณกลับไปเสียเวลา
เดี๋ยวต้องเสียค่ารถค่าลาอีกอะ เสื้อผ้าเราแปรงสีฟันยาสีฟัน
บ้านเราหาให้ไม่ต้องกลัวเลย ของแม่เขาเดี๋ยวไป
หาให้ได้ ไปไหมเอาให้ลูกหายก่อน
ตอนนี้ลูกสำคัญแล้วไอ้เรื่องงานคุณไม่ต้องกังวลแล้ว
ลาเราก็ไปโน่น เรื่องงานคุยกับเจ้าของแล้ว
แล้วเดี๋ยวโทรไปบอกหัวหน้างานอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวพี่ช่วยคุยให้อีกทีนึง
ขอบคุณนะนะครับ
แม่ เรื่องของเด็กเนาะ เห็นแล้วก็อยากให้หายจริงนะฮะ
ยังมีอะไรที่ที่มันกังวลอยู่ในใจเพิ่มเติมอีกไหม
โรงเรียนลูกต้องลาหรือเปล่า อ๋อคุณครูให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
โรงเรียนอะไรนะครับ โรงเรียนกุศเทียนใหม่สีทองค่ะ
ที่ หนองบัวลำพู อ่าฝากคุณครูด้วยนะครับ ที่บ้าน ใช่ค่ะ
ผมก็ขออนุญาตขอบคุณทางโรงเรียนด้วยกันแล้วกันนะครับ
ยังไงขอให้น้องแก้มบุ๋มลาโรงเรียนหน่อย ครับ
ไปรักษาอาการต่างนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริง
แล้วก็หวังว่าน้องแก้มบุ๋มจะหายดีโดยเร็วที่สุด
จะอัปเดตให้จะอัปเดตให้นะครับแล้วคุยกันนะครับ
ขอบคุณหมอหมูนะฮะขอบคุณหมอปลานะครับขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณทุกท่านจริงนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตอาการของน้องกันต่อไปนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือกันแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี